ไม่ว่าจะเป็นคนไทยทั้งประเทศ
หรือคนไทยทั่วหรือคนชาวต่างชาติทั่วทั่วโลก ทีมงานท่อซิ่งสูบน้ำนครปฐมบ้านแพ้วก็ขอ

เอ่อค่าใช้จ่าย

ทุกคนมามาด้วยใจครับมาด้วยใจมาด้วยใจมาช่วยน้องจริง มีความสุขมีความมีมีความยินดีปลาบปลื้มไม่รู้จะพูดยังไงตื้นตันไปหมดแล้ว ขณะที่เราเรา
ไม่ใช่ผู้ปกครองทั้ง สิบสาม ชีวิตเนาะแต่เราก็เป็นถึงว่าเป็นเด็กของคนแม่สายเหมือนลูกเหมือนหลานนะคะ
เราก็รู้สึกทุกข์ใจแล้วก็กังวลมาตลอดสิบหกวัน
วันนี้เป็นวันที่เราทุกคนนะคะรู้สึกยินดีมีความสุขอยู่ในใจลึกค่ะ
รู้สึกยินดีกับน้องนะครับที่ออกจากถ้ำมาได้
เราก็กอดติมาตั้งแต่ช่วงแรกนะครับก็เหนื่อยกันมาสิบเจ็ดวัน
วันนี้ก็ออกมาได้หมดก็ยินดีด้วยครับ
ก็ขอยืนยันว่า เราไม่เคยเสียขวัญนะครับ
กำลังพลของเรายังคงฮึกเหิม
กำลังพล พี่น้องเราเนี่ย ที่เสียชีวิตไปเนี่ย
เราจะไม่ให้สูญเปล่า เราเดินหน้าต่อครับ
ต่อเนื่องจนกระทั่งคนสุดท้ายออกมา
เมื่อคืนเราบอกไปแล้วว่าเราได้น้องๆเข้ามาสี่ท่านนะฮะ
ผมยังยืนยันว่าเป้าหมายของผมคือทุกคน
คือ สิบสาม คนต้องปลอดภัยทุกคน
เรายืนยันว่าน้องสี่โค้ดหนึ่ง
แล้วก็คุณหมอแล้วก็หน่วยซิลอีกสามคน

เราทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเราทำได้

สำหรับพระเอกในครั้งนี้คือคนทั้งโลก

คือสื่อมวลชนที่ใจดีมากกับพวกเรา
สำหรับพระเอกในครั้งนี้คือคนหมื่นกว่าคน

มีอะไรมากมายที่เป็นเครื่องเคียงเล็กน้อย
ที่เป็นมุมที่เป็นความสุขของคนที่ได้เห็น
ของคนที่ได้บันทึกภาพเหล่านั้นเป็นความทรงจำ
ขอให้ สิบเจ็ด วันนี้ เป็นภาพที่
เป็นล้านล้านภาพที่คนไทยจะจดจำ
แล้วนำไปเป็นบทเรียนในการพัฒนาประเทศไทยต่อไป

เมื่อสักครู่นี้ถ้าคุณผู้ชมได้ชมทางไทยรัฐทีวี
เราก็เกี่ยวสัญญาณมาตั้งแต่รายการเดินหน้าประเทศไทยใช่ไหมคะ

จนกระทั่งเมื่อสักครู่นี้ที่คุณโรสลินได้สรุปคร่าวให้ฟังนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วมีเนื้อหามาก
เอาเฉพาะที่ทางพบหน่วยซิลท่านอธิบายเนี่ยนะคะ
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไว้แถลงเสร็จอยากรู้รายละเอียดค่อยมาถามต่อก็แล้วกัน
เพราะว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นมีรายละเอียดเยอะจริงนะคะ

แต่ไฮไลท์ ไฮไลท์อยู่ที่
คุณหมอชัยเวทค่ะคุณผู้ชม

คือหมูป่าโอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
แล้วพอกล้องแพนไปป๊าบ

อยู่บนเตียงนะคะแล้วก็อยู่ในการดูแลของ
คุณหมอนะคะนั่นเป็นภาพ

แล้วก็จะเห็นพี่หน่วยทรงหน่วยซิลอะไร

นอกตู้กระจกมองโอ้นางแข็งแรงดีแล้ว

นี่เป็นภาพที่ทุกคนรอคอยค่ะ

คนอาสาไปช่วย

ทุกคนที่ไปช่วยก็อยากจะเห็นภาพนี้

หัวข้อแล้วก็หลายข้อมูลทีเดียวที่ออกมา

ของการแถลงข่าวนะคะแต่ว่าจะกินเวลาพอสมควร
เพราะว่าต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ในส่วนของการดำน้ำเอง
ผู้ว่าก็บอกว่าเป็นชาวต่างชาติหนึ่งในสี่นะคะ
ของคนที่ทำหน้าที่ในการดำน้ำนะคะ
เหนือจากนี้ก็อย่าลืมทีมเบื้องหลังอีกเพียบเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนที่จัดการเรื่องน้ำ
สูบน้ำเบี่ยงน้ำ

โพรงหาช่องหาปล่องเพื่อที่จะลงไป
แล้วก็มาต่อด้วยนะคะ

ท่านก็อธิบายให้ฟังว่าโอ้โหปฏิบัติการ

คือเข้าไปเจออุปสรรคต้องถอยกลับมาตั้งหลักใหม่
แล้วน้ำมาอีกต้องวางแผนกันใหม่นะคะ
แม้กระทั่งท่านเองยังขอผู้บังคับบัญชา
ขอมาดูด้วยตัวเองเลยนะคะ

แต่ก็ผ่านพ้นไปได้เป็นอย่างดี

สิ่งที่กังวลกันมาก
สำหรับคนที่ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเราก็ได้คำตอบนี้แล้ว
ตั้งแต่ตอนที่รายงานข่าวกันเนี่ยนะคะ

เพราะว่าวันแรกที่ไปเจอเนี่ยนะคะ
นี่ถือว่าวิตกแล้วนะคะ

บอกว่าผู้ว่าแถลงเสริมให้นะคะ

คนปกติหายใจที่ออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์

ถือว่าน่าเป็นห่วงแล้ว

ถ้าต่ำกว่า สิบห้า ลงไปถึง สิบสอง

เริ่มซึมนะคะเริ่มซึม
ช็อกหรือไปถึงโคม่าก็ได้นะคะ

ส่วนหนึ่งในการตัดสินใจบริหารสถานการณ์
หน้างานว่าทำไมถึงเลือกใช้วิธีนี้

เจาะภูเขาไม่ใช่คิดจะไม่ทำนะคะ

ยากไหมผอบอกยาก
เพราะว่าชั้นหินห้าร้อยเมตร

เปรียบเทียบว่ายังไงดีเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรได้ไหม

แล้วก็ต่อด้วยการแถลงข่าว

หมูป่านั่งตัวตรงแล้วจ้านะคะ
คุณหมอบอกว่ายังมีบางคนเท่านั้นนะคะ

เหนือจากนั้นไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะคะ

ก็จะเห็นได้ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น

ได้รับพลังงานแคลอรี่ตามคนปกติ

ได้แล้วนะคะอันนี้ดิฉันสรุปคร่าว

เมื่อสักครู่นี้นะคะให้รายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อย

ก็จะยังดำเนินการแถลงข่าวต่อไป

แต่เป็นทีมเพื่อนหมูป่าค่ะ

ในพระบรมราชุปธรรมค่ะดรธเนศวีรสิริ

สวัสดีทั้งสอง ท่านค่ะ ครับ สวัสดีครับ

อาจารย์คุณกริช

เป็นภาพที่มีความสุขที่สุด

แถลงข่าวเห็นหมูป่าปุ๊บวินาทีแรกไงคะ ตื้นตันใจครับ ตื้นตันใจเหมือนกับหลายๆคนที่ ที่ได้เห็นภาพเหมือนกัน
ทุกอย่างรอดทุกอย่างปลอดภัยทุกอย่าง perfect
จริงมันเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะตั้งแต่ที่เรารู้ว่าหมูป่าสิบสามออกมาแล้ว
แล้วซิลอีกสี่ตามมาเนี่ยนะคะแต่พอเราเห็นภาพมันมันขึ้นมาอีกเนอะ
เอ่อปลื้มปิติ ใช้คำว่าปลื้มปิติได้เลยครับ

อาจารย์ไม่หอบแล้วเนาะ ตอน
บางทีโฟนอินอาจารย์หอบด้วยนะ เดินขึ้นเขา
เดินขึ้นเขาแล้วยังต้องไปเดินขึ้นเนินตามลำทานในแต่ละวันเนี่ยนะครับ
แล้วยังต้องขึ้นเขาเป็นร้อยเมตร
ซึ่งจะต้องเกาะเชือกขึ้นไป เนื่องจากเราก็อายุเยอะแล้ว ยังไปปีนขึ้นไป
แต่ในขณะที่พอดีใจปั๊บทุกคนเฮกันเนี่ย
พวกเราคนที่ทำงานในภาคสนามจะมองหน้ากันว่า
ภารกิจเพิ่งเริ่มต้น เราคิดอย่างนั้นกันแทบทุกคนเลยว่านี่เพิ่งเริ่มต้นนะ เราเจอแล้ว
ตอนแรกนี้เราจะรู้สึกแต่ละคนก็จะพยายามเร่ง
ที่จะพบให้ได้ว่าน้องเขาอยู่ตรงไหน
มีเหตุการณ์ว่ามีกระเป๋าวางขวางเลี้ยวไปทางขวา

แต่ว่าทางหน่วยซิลเขาไปแล้วเขาพบว่า

ก็มีข้อถกเถียงกันในเรื่องนี้นิดหน่อย
ว่าจะเอายังไงดีสำรวจมันทั้งสองทางเลยดีไหม
ตอนนี้เนี่ยเวลามันงวดเข้ามาทุกวัน
วันที่เจ็ดที่แปดเนี่ยเราเริ่มแบบมีความรู้สึกว่า

เด็กๆที่อยู่ในนั้นเนี่ย เจ็ดแปด วันไม่ได้ทานอะไรเลย
เราต้องคิดหาวิธีการส่งอาหารส่งน้ำอะไรให้เขา

ถึงขนาดเตรียมลูกบอลที่จะใส่อาหารลอยไปในน้ำ

ว่าตามโพรงโพรงนี้จุดควันแล้วมันโดนดูดออกไป
แสดงว่ามันต้องมีเชื่อมต่อกับในถ้ำ

เขาสูบน้ำอากาศที่อยู่เหนือน้ำก็ต้องไหลไปตามน้ำด้วย
เพราะฉะนั้นของเราอยู่ทางท้ายถ้ำ
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราสามารถเจาะไปเจอจนสกัด
ไม่ใช่เจาะหน่วยเจาะนี่จะเป็นท่านอาจารย์สุทธิศักดิ์สรรำ
ซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยเกษตรแล้วก็ช่วยวิศวกรรมสถานด้วย
ท่านเองเนี่ยท่านก็ดูแลทางด้านนั้น ค่ะ
ผมก็ดูทางด้านเดิมทีก็ดูเรื่องเรื่องสูบน้ำอยู่ประมาณห้าวัน
แล้วก็พบเหตุการณ์ที่เราต้องถอยทัพอะครับ
ที่เมื่อกี้ท่านผู้การอภากรพูดถึงนั่นแหละวันนั้นอยู่ด้วยกันนะครับ

หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มไปสำรวจท้ายถ้ำ

ส่งน้ำส่งอะไรอย่างนี้แต่น้ำเนี่ยไม่ต้องห่วงเขานั่นอยู่แล้ว
อาหาร พร้อมจะคิดว่าจะใส่นกหวีดใส่อะไรลงไปด้วยตอนนั้นที่ให้สัมภาษณ์ไป อืมค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าพอถัดมาอีกวันคือวันที่เก้า
ถ้าเทียบแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมาพบวันที่สองถูกไหมครับ
พอเราได้ยินปั๊บทุกคนดีใจเราก็ดีใจ
เคยนั้นแบบว่าวินาทีแรกที่แบบ

แล้วตอนตอนนั้นท่านผู้ว่าผมจริง ๆ ผมนั่งประชุมกันอยู่กับอ่ารอง กอบชัยอ๋อเหรอฮะ
กับรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประมาณสักสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มประมาณนั้น

พอดีท่านผู้ว่าเดินมาให้สัมภาษณ์แล้วบอกเนี่ยพวกเราทำงานกันอยู่ผมก็อยู่ด้วยตรงนั้น
สักพักหนึ่งก็มีคนมากระซิบท่านแล้วท่านก็เดินไป
เราก็ใจหายเหมือนกันเกิดอะไรขึ้น
สักพักท่านทุกคนเดินไปหมดเหลือผม
ผมก็นั่ง ตรงโต๊ะเดิมนะครับตรงศูนย์ประสานงาน
สักพักท่านให้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมาตามผมไปด้วย
ผมก็อดถามไม่ได้มีเรื่องดีไม่ดีเดี๋ยวท่านไปฟังเอง
บอกเดี๋ยวอาจารย์ไปฟังเองผมก็เดินเข้าไปปั๊บทุกคนก็ยังเงียบกันหมด

เจอคงเจอแล้วล่ะจะเจออะไรอย่างนี้เราก็เลยมีความรู้สึกไม่ดีเลยตอนนั้น
สักพักหนึ่งพอทุกท่านมาพร้อมท่านก็บอกยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมา
โอ้โหทุกคนใจมาตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะแถลง
ท่านใช้ประโยคบอกครั้งแรกว่าอะไรคะ?
ถ้าผมจำไม่ผิดคือท่านบอกว่าเราได้รับข่าวแล้วนะว่าเราเจอแล้ว
และทุกคนปลอดภัยโอ้โห ทุกคนก็ตบมือกันในห้องก่อน

ก็คือผมนั่งตรงเยื้องกับท่านผู้การอภากรนะครับ
แล้วก็นายทหารในตำรวจหลายท่านที่ทำงานร่วมกันมา
ผมเนี่ยจะเข้าไปครั้งแรกเราไปรายงานตัว
รายงานตัววันแรกคือวันที่ ยี่สิบหก
คือตรงกับวันอังคารตอนมืดนะครับ

แต่ผมมาช่วยปพเพราะมันช่วยกันมาหลายงานแล้วไงครับก็คุ้นเคย
เพราะฉะนั้นคือตั้งแต่แวบแรกเลยจริงมันมีเป็นระลอกใช่ไหมคะที่อาจารย์บอก

คุณกริจตอนที่ได้รู้ว่าเจอหมูป่าแล้วในถ้ำแล้วทุกคนปลอดภัยดีครบสิบสาม

ผมอยู่ด้านหน้าด้านหน้าครับ
พอได้ข่าวปุ๊บเนี่ย มันเหมือนพลัง

จากที่เราเหนื่อยเนี่ยทุกอย่างมันหายหมด ค่ะ
ผมว่าทุกคนที่ทำหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีความรู้สึกเป็นอย่างนั้นจริง
ตอนที่ตอนที่คุณกริจไปดำน้ำเนี่ยคือหน้าที่ของคุณกริจและทีมเนี่ยคือรับผิดชอบส่วนไหนคะ
ผมเข้าไป support ในส่วนของทหาร นะครับแล้วเข้าไป support ในส่วนของขวดอากาศ

คือย้ำอีกทีหนึ่งที่ฉันเข้าใจถูกต้องก็คือว่าไม่ว่าจะเชี่ยวชาญหรือว่าสังกัดกลุ่มหน่วยใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คือถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ในในลักษณะของเจ้าที่ซิลเนี่ยคือสุดเนี่ยแค่โถงสามถูกไหมหรือว่าหรือว่าสุดที่สามแยก

ที่โถงสามเพราะถ้าถัดไปจากนั้นก็จะเป็นเจ้าหน้าที่แล้วใช่ไหมคะกับชาวต่างชาติซึ่งเฉพาะทาง
ใช่ครับเพราะว่าการดำน้ำในถ้ำเนี่ยมันจะไม่ง่ายเหมือนการดำน้ำในทะเลเพราะโดยความกดอากาศหรือว่าอะไรแล้วแต่เนี่ยศาสตร์ของการดำน้ำในถ้ำมันจะถือว่าถ้าในส่วนการดำน้ำเนี่ยถือว่าขั้นสูงสุดแล้วถือว่าขั้นสูงสุดแล้วนะครับอุปกรณ์ที่ใช้การดำน้ำในถ้ำจะต้องเป็นอุปกรณ์พิเศษ
แม้ทั้งไนคอมปกติจะใช้ไม่ได้ คือตัววัดความดันเวลาเราลงใต้น้ำครับ ว่าลงใต้น้ำความลึกอยู่เท่าไหร่ เราอยู่ในใต้น้ำอยู่ได้กี่นาที ตัวเนี้ยแต่ใช้ในถ้ำไม่ได้ คืออะไรคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าสมมุติว่านี่คือระดับน้ำทะเลนะครับเราลง ตัวนี้ได้คอมใช้ได้โดยปกติแต่การนั้นดำดำน้ำในถ้ำเนี่ย เราต้องขึ้นเหนือน้ำทะเล

เดี๋ยวนะคะดิฉันแบ่งให้แบบนี้คือที่มันยากคือจริงดำน้ำทะเลแบบเปิดกว้างเนี่ยมันอันนี้อันนี้คือพื้นฐาน

ทีนี้มันมีอุโมงหรือถ้ำในทะเลด้วยใช่ไหมคะ?

แต่อันนี้คืออุโมงถ้ำแต่อยู่บนบกแล้วอยู่เหนือระดับน้ำทะเล

อันนี้ก็ยากกว่าถ้ำในทะเลใช่ไหมคะ?

คนไม่เยอะเลยในประเทศไทยที่เป็นคนไทยที่เชี่ยวชาญ
ใช่ครับถึง ถึงได้บอกว่ามันเป็น สุดยอดที่ต้องเอาสุดยอด ของโลกมารวมกันที่นี่
ผมเชื่อว่าแม้ทั้งการลำเลียงโดยการฮอเขาต้องคำนวณถึงความสูงของฮอที่ต้องบิน

คือปกติความ โดยโดยแรงอัดของของอากาศของนักดำน้ำเนี่ย

ที่จะขึ้นฮอโดยปกติเนี่ยจะขึ้นไม่ได้
เขาต้องคำนวณความสูงของฮอที่จะบินว่าความสูงจะต้องไม่เกินเท่านี้
เพื่อให้เด็กปลอดภัย

ใช่ครับทุกอย่างมีการคำนวณหมดเลยครับ

อาจารย์อะไรหลักฟิสิกส์เหรอหรืออะไร

รถแทนที่จะวิ่งเลยโรงพยาบาลสนาม

แล้วก็ประมาณ สามสิบ นาที
เพราะผมนั่งตรงที่รถผ่าน

เพราะผมศูนย์ประสานงานตรงนั้นอยู่กับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์ประสานงาน
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเขาใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที
สิบ นาทีเนี่ยพร้อมไหมพร้อม เด็กพร้อมไม่พร้อม
แต่อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของทางหน่วยแพทย์
คือเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสิ
ที่จะถามทั้งอาจารย์ธเนธแล้วก็ถามทั้งคุณกริจเนี่ย
จะถามถึงตั้งแต่วันแรกที่สี่คนแรกออกมา
คือแม้ว่าทั้งสองท่านหน้าที่รับผิดชอบจะไม่ใช่โดยตรง
เพื่อที่จะรับตัวหมูป่าออกมาคนที่หนึ่งไม่ใช่นะคะ

คำถามก็คือว่าที่นั่นทำไงกันบ้าง
ยังไงเขาส่งต่อกันยังไงเด็กเป็นยังไงบ้าง
แบบพอลืมตาขึ้นมาแล้วเป็นยังไงสามารถสื่อสารได้ไหม
มีอาการอะไรให้เราสังเกตเห็นไหมวุ่นวายกันขนาดไหน

คุณผู้ชมคะมาที่คุณกฤษก่อนนะคะ
คุณกริจตอนไปปฏิบัติงานเนี่ย

ช่วงวันไหนที่รู้สึกว่ามันเห็นภาพชัดที่สุดว่า
งานมันยากมันลำบากแล้วก็ช่วยกันขนาดไหน
ช่วงไหนคะก่อนเด็กออกนะ
มันมีทั้งสอง part part แรกคือช่วงที่ก่อนเด็กออก
ค่ะ คือ เจอแล้วก่อนที่หมูป่าจะออก แต่ ว่า
เจอในถ้ำ อ๋อก่อนที่จะเจอยังไงคะ ก่อนที่จะเจอ ก่อนก่อนที่จะเจอ
คือทุกคนพยายามที่ว่าเด็กอยู่ตรงไหน
ทุกคนทำงานแข่งกับเวลาทั้งหมด
นะครับหนึ่งเด็กอยู่ตรงไหนสองเด็กเป็นยังไงบ้าง
คือไม่มีใครทราบรู้เลยว่าเด็กจะเป็นยังไง
เด็กจะหิวเด็กจะไม่สบายไหมอาการเป็นยังไงไม่มีใครรู้

มุ่งหมายอย่างเดียวคือหาเด็กให้เจอ
แต่พอเจอแล้วพอทราบข่าวแล้วทุกคน โล่ง พลังมาอีก
ลักษณะการทำงานเป็นยังไงคะตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะเจอว่าหมูป่า
อยู่ในนั้นแล้วสิบสามคนก่อนจะเจอการทำงานเป็นไงบ้างคะ
พยายามทำงานให้เป็นขั้นเป็นตอนตามคำสั่ง ที่ได้รับมอบหมายกันมา อืม ค่ะ
ครั้งนี้ยอมรับว่าทุกคนไม่มีใครว่าเป็นวันแมนโชว์เลย

ใช่ครับทุกคนยอมรับยอมรับตรงนี้เลยว่า ทุกคนเป็นทีมหมด
มาจากใครจากไหนจากสาธิตไม่ว่าอะไรแล้วแต่
จัดให้ลงกรุ๊ปนี้ทำงานตามกรุ๊ปนี้ ทำงานตามหน้าที่ของตัวของตัวเอง ค่ะ

คือมันมีความยากลำบากแต่ละวันยังไงบ้างกับน้ำเนี่ยค่ะ
บางครั้งเราไปเนี่ยน้ำระดับนี้นะครับ

ใช่ครับ บางทีสักครึ่งชั่วโมงน้ำขึ้นมาแล้ว

ใช่ครับแต่เพราะว่ามันมีตาน้ำหลายตาที่ยังไหล นั่นออกมา

กับทุกอย่างครับสู้กับแรงตัวเองด้วยสู้กับจิตใจ
สู้กับว่าเฮ้ยฮึดอีกหน่อยนะ ต้องเจอต้องเจอต้องเจอ

ทุกคนกำลังให้กำลังใจหมดเพื่อเด็กเพื่อเด็ก
มันมีช่วงระยะเวลาตอนแรกถ้าเราถ้าเราปักหมุด ขั้นที่ตอนเจอหมูป่า
คือก่อนเจอเนี่ยมัน คือไม่รู้จะลุ้นอะไรยังไงกัน
คือกำลังใจล้วนหมูป่าอยู่ไหมไปทางซ้ายใช่ไหม
อยู่แน่ใช่ไหมทุกคนยังมีลมหายใจครบใช่ไหม
คือลุ้นกันแบบนั้นพอเจอปุ๊บความดีใจไม่เท่าไหร่
แป๊บเดียวโอ้โหยากเพราะปล่องโพรงข้างบนไม่เจอ
ใช่ไหมคะคือเจอก็ไม่ลึกน้ำก็ต้องสู้กับธรรมชาติ
จังหวะนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ
ที่เหมือนกับแบบต้องหยุดงานกันไปเลย
เพราะว่าน้ำมันเยอะ คือจังหวะนั้นเป็นยังไงคนที่นั่นคะ ใช่ครับ
อย่างในทีมของผมเนี่ย ทุกคนมองหน้ากันแล้วทุกคนเชื่อว่า ค่ะ
คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ย เขาทำกันได้ คนที่
จัดการเรื่องน้ำอะนะ อืม อืม ใช่ครับ ทุกคนเชื่อมั่นเชื่อ คือทุกคนไปเนี่ยด้วยความเชื่อมั่นของแต่ละคนกันหมด ว่าให้กำลังใจว่าเฮ้ยทำได้ศรัทธากันได้ อืม
ยังไงเอาออกกันได้เพียงแต่ช้าเร็ว
จังหวะที่ยากเนี่ยคือน้ำสูงหรือจังหวะที่ยากคือ
มันเป็นแง่หินคมหินรูเล็กขึ้นลงดำมันอะไรคือยาก
มันจะเป็นโจทย์ของแต่ละวันไปครับ ค่ะ
พอน้ำขึ้นสูงปุ๊บ เฮ้ยยังไงต่อ

ก็จะมีเริ่มมีขี้โคนเกาะตามต่าง
ก็ ค่อยกันทำกันไปค่อยบู้กันไป
คือเนื่องจากเรามาคุยกันในวันที่ทุกคนปลอดภัยหมดแล้วเนี่ยนะคะ
ถึงแม้ว่าเราจะสูญเสียจ่าแซมไปก็แล้ว

เรียนถามแบบนี้ว่า
นอกเหนือจากที่เราได้รับรายงานกรณีจ่าแซมนะ
อาจจะมีคนบาดเจ็บบ้างมากน้อยเนี่ย

โดนหินโดนอะไรพวกนี้ครับ

ก็พอมีอยู่เป็นเรื่องปกติ
การการเดินที่ในที่ลื่น

จนแบบมีใครมีปัญหากับอากาศในถัง

ทุกคนจะพยายามเซฟตัวเองกันอยู่
ไม่ไหวพักไม่ไหวพัก

พยายามให้กำลังใจเฮ้ยพักก่อน
เซฟก่อน เอาให้ safe ก่อน ค่ะ
ช่วยตัวเราก่อนเราถึงจะช่วยเด็กได้
ไม่ไหวจริงๆออกก่อนเอาคนอื่นเข้ามาเสริม

จะหมุนเวียนกันอยู่ด้วยคือทุกคนเนี่ย
ทุกคนตั้งใจที่จะพร้อมที่จะเข้ามาลุยกันอยู่แล้ว อืม

อาจารย์อาจารย์ธเนธค่ะ
จริงอาจารย์ธเนธเจอกับดิฉันเนี่ยตั้งแต่

แล้วเราก็เจออีกต้องมาถามอาจารย์น้ำเป็นยังไงบ้างคะ

อาจารย์คือส่วนที่ยากที่สุด
คืออาจารย์อธิบายเนี่ยเราเข้าใจหมดเลยนะคะว่า
ปัญหาอุปสรรคคืออะไร แต่ที่ยากจริงๆเนี่ย ครับ

คือสรุปแล้วเราไม่สามารถจะสู้กับ

หลักการทางวิศวกรรมมีสู้กับคล้อยตาม
แต่งานนี้ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องสู้
ผมเรียนอย่างนี้ว่ามีหลักคล้อยตามอยู่บางส่วน

เอาเป็นว่าหลักจริงเท่าที่ผมสรุปแล้ว
สำหรับงานที่เราช่วยเด็กมาเนี่ย

ท่านผู้บัญชาการคือท่านผู้ว่าเนี่ย
และทีมของท่านได้พูดคุยกัน

คือหนึ่งทางหลักคือสูบน้ำออก

ตอนนั้นยังไม่เจอเด็กเพราะความกดดันสูงมาก

ท่านอาจารย์สุธิศักดิ์สรลำที่มหาวิทยาลัยเกษตรท่าน

เต็มที่กับการดูแลตรงนี้นะครับ

ตรงกับวันพฤหัส

ตอนเช้าเนี่ยเราแงนมองข้างบนโอ้โหมันแห้งหมด

แต่ตอนประมาณบ่ายสามเนี่ยบ่ายสามครึ่งเนี่ย

ใส่ตัวผมแล้วผมมองโอ้โหหยดเต็มเลย
เรารู้แล้วน้ำมาแล้วแสดงว่าฝนตกสองวัน

ไม่ถึงแล้ว แล้วสักพักประมาณสัก

คนข้างในก็เริ่มอพยพนั่นคือทัพแตกว่างั้นเถอะ

วิ่งเข้ามาตามเหมือนตามท่ออย่างนี้

อาจารย์แต่ว่าขอแทรกนิดเดียวแต่
แต่ว่าปริมาณของน้ำที่เติมเข้ามา

ขอบของทางปากถ้ำซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะ

เราก็อยู่ไม่ลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย
ที่ลึกเข้าไปสองร้อยเมตรที่ผมไปอยู่ด้วยตอนแรก

ถามว่าพวกเราท้อไหมเราก็ไม่ได้ท้อก็ยังเดินคู่ขนาน
ผมก็ปีกตัวไปท้ายถ้ำที่ว่าไปเจอโพรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่ะ
ซึ่งตรงตำแหน่งแนวถ้ำพอดีใน
ถามถ้าถามว่าเราเครียดไหมวันที่ ยี่สิบเก้า หลังจากเกิดเหตุ ข้างหน้าน้ำท่วมแล้วเนี่ย ค่ะ
แล้วก็มาวันที่หนึ่งเนี่ยช่วงนั้นเราทุกคนรู้เลยว่าเราต้องเร่ง
เพราะน้องก็อยู่มาหลายวันแล้วนะครับ
ทางปากถ้ำก็มีคนก็สนับสนุนปั๊มมาไม่ว่าจะมาจากบ้านหมี่
จะมาจากที่นครปฐมก็มากันนะครับ
ส่วนใหญ่มีการมาเจาะน้ำบาดาลด้วยสูบน้ำออกปริมาณน้ำมากขึ้น
แต่จุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่ผมลืมไม่ได้
ประมาณวันที่ สามสิบ หรือสามสิบหรือหนึ่งเนี่ย
ท่านรองอธิบดีกรมทรัพยากรธรณี ท่านสมหมายเตชะวาน ค่ะ
ก็มาคุยด้วยซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ผมได้รับเชิญจากกรมป้องกันและ ท่านรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบอกให้มาฟังกันดู
ก็มีกรมทรัพยากรธรณีกรมชนประธาน
แล้วก็ บริษัทเชฟรอนแล้วก็กรม อุทยานแห่งชาติ
มาคุยด้วยหลักการว่าตรงท้ายถ้ำเนี่ยน้ำน่าจะเติม
เพราะน้ำเนี่ยมันมาจากตอนบนไปถึงตอนท้ายเนี่ย
สมมุติมาร้อยเนี่ยไปถึงท้ายแค่สามสิบ สี่สิบอันนี้แค่สมมุตินะครับ
หน่วยจะหน่วยอะไรก็แล้วแต่มันหายไป
แสดงว่าหายลงถ้ำแล้วมาดูหินแตก
หินมันมีการมีรอยเลื่อนมีการเลื่อนด้านข้างด้วย
วันรุ่งขึ้นแห้งหมดเลยนะตรงในถ้ำในตรงตรงลำทานตรงบริเวณนั้นแห้งหมด
ฉะนั้นบริเวณนั้นที่คิดว่าจะเป็นจุดที่น้ำจะไหลลงถ้ำ

ซึ่งที่เราพูดกันคือมันอยู่ในบริเวณใน

ไม่ครับผมอยู่ปลายถ้ำแต่อยู่ตอนบนเหนือถ้ำ
เพราะน้ำน้ำเนี่ยไอ้ถ้ำเนี่ยมันมุดลอดใต้ลำทาน จากการสำรวจ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ให้น้ำมันไหลไปตรงนั้น
มันก็จะไม่เติมเข้าถ้ำการสูบน้ำก็จะมีประสิทธิภาพทันที
ลำพังแค่กำลังสูบน้ำอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ
แต่ดีมากเลยที่มีหลายท่านช่วยกันมากำลังสูบน้ำสูงมาก
นะครับก็ช่วยกันมุ่งไปจนถึงโถงสามได้
แต่น้ำก็ยังเติมตลอดแต่ตั้งแต่ทำตรงนั้นเนี่ยผมโอ้สุดยอด
ทำให้ผมได้ความรู้จากหลายๆท่านนะครับจากบริษัทที่ว่า
ทั้งกรมทรัพยากรธรณีกรมชนประธาน กรมอุทยานแห่งชาติบริษัทเชฟรอน

แล้วเราผมแค่เป็นคนประสานแต่เห็นภาพ เพราะว่าพอคำถามว่า
อย่างนี้ใช้ได้ไหมท่านผู้ใหญ่ที่ถามหันมาถามผมว่าที่ present มาเนี่ย
ผมบอกใช่เลย แล้วก็เห็นผลจริง ๆ ตั้งแต่นั้นประมาณหนึ่งวัน
น้ำเริ่มลดลงตามลำดับ และน้ำเนี่ยเวลาสูบออกนะครับ
เนื่องจากน้ำมันต่อมันต่อเป็นเหมือนกับขันมาต่อกับขันต่อกับขันเนี่ย
ท่อมันต่อถึงกันคล้ายๆอย่างนั้น เวลาเราสูบน้ำ
ข้างหน้าจะไม่ค่อยลดข้างหลังจะลดมากกว่าข้างหน้านะ
นี่คือหลักการแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงฮะ
แล้วตอนวันหลังนี่ลดลงเยอะจนปริมาณเพียงพอที่
หน่วยซิลจะเข้าไปและตัดสินใจนี่สำคัญมาก
อาจารย์แปลว่าน้ำเนี่ยทั้งถ้ำเชื่อมกันหมดถูกไหมคะ

ไม่ได้มีตรงไหนเป็นแอ่งแล้วมีที่ยกจนกระทั่งเป็นที่

เชื่อหมดเชื่อหมดเพราะฉะนั้นการสูบน้ำถึงมีประสิทธิภาพ
อันนี้คือแหมอันนี้ก็บุญเหมือนกันนะ

ต้องตามเข้าไปสูบทีละกิโลแต่อันนี้คือเชื่อมกันหมดใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์อธิบายในช่วงวันหลังที่บอกว่า
ถ้าข้างหลังลดได้ขนาด
แสดงว่าข้างหน้าเนี่ยโอเคแล้วสูบได้มีประสิทธิภาพ

ก็คือเราก็ได้ยินถัดมาถัดมาว่า
โถงหนึ่งโถงสองโถงสามเท่านี้แล้วนะ

ซึ่งในในส่วนของคนที่ทำงานกับน้ำค่ะคุณกฤษ

เบี่ยงได้ยังพี่สูบไปถึงไหนแล้ว
คือเช็คกันไหมคะ?

แต่ด้วยด้วยเวลาที่เราเข้าปฏิบัติงานเนี่ย

เราออกมาเพื่อที่เราจะเข้าไปครั้งที่สองเนี่ย

แต่ที่แบบใหญ่นะคะเครื่องสูบน้ำ
อันนี้ ได้เข้าไปถึงจุดที่เราอยากไปวางเขาไหมไม่ถึงใช่ไหมคะ

กับนักประดาน้ำแล้วคุยกัน
ท่านผู้การน่าจะได้คุยกับท่านผอภัยทูล
ซึ่งท่านดูแลที่เชียงรายก็ลิงก์กับผมตลอด

ท่านก็บอกกับทางพอภัยทูลว่า

เราคิดกันเองเพราะฉะนั้นเราก็ผมก็คุยกับท่านผอ.ไพฑูรย์นาคแท้นะครับว่า
ท่านครับสงสัยเขาจะใช้การพยุงของน้ำมั้ง

นายกวิศวกรรมสถานไม่กล้าถามจุกจิกเนี่ยนะคะ เพราะว่าบางเรื่อง

แต่ในเมื่อหน่วยงานภาคปฏิบัติภาคสนาม

ท่านผอไปทูลก็พูดกับผมผมก็บอกเอาก็เอาตามนั้น ก็
ประสิทธิภาพที่ปั๊มน้ำที่เขาเอามาต้องขอขอบคุณทุกหน่วยที่เอามาเนี่ย
แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจว่าไงว่าตามกัน
มีเหตุมีผลถกเถียงกันแล้วก็สรุปกันไปด้วยกัน
ขอนิดเดียวให้คุณกริจปิดท้ายช่วงที่สองของเราค่ะ
คือจริงแล้วถ้าน้ำแห้งไม่ดีจริงหรือเปล่า?

มีปริ่มไว้เคลื่อนย้ายหน่อยดีกว่าป่ะคะ?

เพราะว่าเป็นการพยุงตัวด้วย
เหมือนอย่างแท้งออกเซียนที่นักดำน้ำ
เวลาอยู่บนบกเนี่ยจะหนักมาก
แต่เวลาอยู่ใต้น้ำน้ำตัวตัวน้ำเนี่ย

คือแค่พอเดินได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เหมือนเราขนของลากผ่านน้ำ

แต่ยากกว่าจะใช้แรงที่เยอะกว่า

แอบคิดไหม?
ผมเชื่อว่าทุกอย่างโดนวางแผน โดยทั้งหมดแล้ว ค่ะ
ทุกอย่างโดนคำนวณวางแผนได้หมด
ถ้าคุณผู้ชมคะสักประมาณ

เปิดตอนนี้เลยนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วจะมีการโพสต์คลิปวิดีโอนะคะ
ปฏิบัติการที่โลกต้องจดจำแล้วก็เราจะเห็นในจังหวะของการเคลื่อนย้ายน้องนะคะ
แล้วอาจจะตอบได้นะคะว่าเอ๊ะทำไมทำไมถึงมีคนถามตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่า
มีการวางยาสลบไหมนายกก็ตอบจะไปวางยาสลบได้ยังไงนะคะ
แล้วก็มีคำอธิบายขึ้นมาเหมือนกันว่า ในเรื่องของความตื่นตระหนกของคนที่ไม่เคยดำน้ำมาก่อนเลย
ต้องทำระยะทางขนาดนี้ด้วยสภาพร่างกายที่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็น่าจะจำเป็นที่ต้องใช้ยาบางส่วนเพื่อให้สงบลงไม่ตื่นตระหนก
จนเกิดปัญหาแล้วก็เป็นอันตรายกับตัวเขาเอง
คลิปวิดีโอนี้ก็น่าศึกษามากช่วงหน้ากลับมาจะถามคนหนึ่งอธิบายได้ว่าเอ๊ะ
มันตื่นตนกเนี่ยแล้วใช้วิธีนี้มันเวิร์คใช่ไหม
คนที่หน้าถ้ำสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะคือมันจะมีข้อมูลอยู่ตัวหนึ่งที่จริงๆส่วนตัวนะคะ
คือถ้าเราฟังจากแขกรับเชิญแต่ละคนที่ออกแต่ละสื่อเนี่ยนะคะ
หาดพัทยาที่คาดว่าน่าจะอยู่
แต่ทีนี้ในช่วงวันหลังก็จะมีความเห็นอื่น
อย่างอาจารย์ชัยพรกรมทรัพยากรธรณีท่านก็บอกว่า
อดีตประหลัดค่ะอดีตประหลัดเคยให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์
เราก็พยายามหาตกลงขอบเขตของมันอยู่ตรงไหน
เมื่อสักครู่นี้ได้คำตอบมันประมาณสักยี่สิบห้าตารางเมตร
อันนี้ตัวเลขนะอาจารย์ที่ฟังกันเมื่อกี้
กับคน สิบสาม คนนี่ถือว่ายังไงคะอาจารย์

โดยประมาณ ถ้าเป็น squareก็ไม่เยอะ

แต่น่าจะเป็นบริเวณที่ถือว่าสูงที่สุด

แล้วก็จริงๆคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ปฏิบัติการจริง
สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะเราฟังคนที่ชาวบ้าน

ที่เข้าไปมาหลายท่านเนี่ยหลายคนนี้เข้าไปมาเนี่ยบอกเลยว่า
ไม่ใช่มันต้องมีอีกที่หนึ่งต้องหนี

แต่ว่าในถ้ำนั้นเนี่ยเลยเลย

แต่พื้นที่จะเริ่มลงแล้วน้ำก็จะมีท่วมเป็นระยะระยะมี
เนินเป็นระยะระยะแต่เนินนมสาวเนี่ยน่าจะสูงสุด

แต่ไม่ใช่พัทยาบีชแน่นอนเขาบอกอย่างนั้น
มันเหมือนกับมันจะเป็นจุดที่เหมือนกับสื่อพยายามเสนอว่าเนี่ย
ขอเจอตรงนี้ก่อนจะอยู่ที่นั่นหรืออย่างไรก็แล้ว

แต่ว่าตอนแรกที่เราได้ข้อมูลกันพร้อมกันเนี่ยนะคะคือ
พัทยาบีชมันเป็นพื้นที่กว้าง

ครับก็ไม่ใช่พัทยาบีชกับน้ำท่วม
แล้วก็ต้องเลยไปอีกประมาณสองร้อยถึงสามร้อยเมตรประมาณ
ถึงจะเป็นที่เราพบเด็กอยู่

แล้วถัดมาที่อันนี้ก็เนื่องจาก

คือกลัวเพราะว่าได้ยินแต่ปริมาณน้ำเพิ่ม

นะคะ จนกระทั่งได้รับ

อาจารย์บอกว่าใกล้นั้นมันมีพื้นที่ที่ต่ำกว่า
ถ้าน้ำมาน่าจะไปตรงอื่นก่อน

อาจารย์ตอนนั้นเนี่ยตอนที่สูบน้ำกันเนี่ยนะคะ
คือกังวลไหมว่ามันจะขึ้นตรงพัทยาบีชไหม
ขออภัยมันจะขึ้นตรงเนินนมสาวไหมมันจะส่งผลถึงไหม

คือเรากังวลอยู่แล้วเพราะว่าถ้าน้ำเติมมาเรื่อย
ชาวบ้านบอกอาจจะไม่ท่วมถึงตรงนั้น

เพราะว่าการปฏิบัติการจากหน่วยทหารหน่วยซิลที่จะเข้า

อย่างน้อยหน่วยงานทหารเขาก็บอกว่า
เอาแค่โถงสามพยายามคีประดับไว้ให้ได้มากที่สุด
วันที่พบวันที่สามารถนำออกมาได้วันที่สองเนี่ย

ก็ต้องการให้น้ำยังทรงอยู่ในเมื่อเลยโถงสามไป
ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่ทางหน่วยงานทหารน่าจะมีแผนปฏิบัติการอยู่
เนี่ยนะครับ ก็อันนั้นก็คงเป็นแผน
ซึ่งเป็นยุทธการที่ผมมานั่งวิเคราะห์ตอนหลังเออ
ท่านน่าจะมีแผนในการที่จะพาออก

ตาม ผู้บัญชาการสั่งก็ต้องทำตามนั้น

คุณกริจคือภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้

บอกว่าวางยาสลบนายกบอกจะสลบได้ยังไงนะคะ
แต่ว่าก็ได้คำอธิบายทางการแพทย์เหมือนกัน

ไม่ตื่นตกใจซึ่งอาจจะเป็นอันตราย
ระหว่างทางเท่าเท่าที่คุณกริจดู

คือต้องใช้ยาจริงใช่ไหมคะ

คือในในในในเคสอย่างเงี้ยผม

ผมว่าน่าจะใช้ยาเพื่อที่จะ

มันจะเป็นการโชกอากาศ

เพราะผมว่าน่าจะใช้ยาเพิ่ม

ที่เมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นคุณหมอแถลงข่าวก็บอกว่าทุกคนมาก็ด้วยอาการที่โอเคจนถึงโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นต่อให้มีการใช้ยาเพื่อให้งานง่ายขึ้นก็

มีเพื่อนกระซิบบอกหรืออะไรยังไงไหมคะตอนที่เอาออกสี่คนแรก

สิ่งที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจมา

มันสำเร็จแล้ว นั่นนะครับ
แล้วก็ลุ้นกันสามวันนะสามรอบที่ออกมา ค่ะ ขอปิดท้ายที่อาจารย์ธเนศค่ะ ใช่
อาจารย์ยังไงคะอาจารย์อยู่ตรงไหนตอนที่เขาค่อยพากันออกมาคะ
ตอนพาออกมาผมไปอยู่ตรงศูนย์เดิม
ที่วันแรกที่ท่านผู้ว่ามานั่งคุยด้วยแล้วเจอเด็กกว่านั้นนะฮะ
ตำแหน่งเดิมก็คือนั่งคุยกับทางท่านรองอธิบดี กอบชัย
แล้วรถ พยาบาลก็ไปรอแล้วก็สักพักก็มีเสียงตบมือ
แต่ผมไม่ได้เดินไปหรอกครับคือผม
ก็ลุ้นนะครับก็เห็นรถพยาบาลออกมาแล้วก็ไป
เราจึงไม่ทราบว่าเขาจะออกมาในลักษณะจะปฏิบัติการยังไงมาไม่รู้
แต่ที่แน่คือเรานึกถึงฮีโร่ในใจของเรา

แล้วมีใครไลน์ถามผมเอาออกมาหนึ่ง
ผมก็บอกว่าใช่ผมก็เห็นน่ะหนึ่งอะนะ
แต่ผมไม่ได้เห็นคนหรอกเห็นรถเนี่ยเคลื่อนไปแล้ว นะครับ ค่ะค่ะ
แล้วก็ผมก็บอกว่าต้องให้เครดิตคนที่อยู่ในถ้ำ
เพราะเขาทำงานกันอย่างหนักตั้งแต่หน่วยสูบน้ำหน่วยซิลหน่วยทหารหน่วยโรยตัว
ซึ่งเป็นเคยอยู่ในทีมเดียวกันแล้วไปช่วยอยู่
เราเพียงแต่นั่งแต่ถ้านับรถอย่างเดียว

เพราะฉะนั้นก็ต้องรอคอนเฟิร์มกัน

เนื่องจากเวลาเวลาถูกจำกัดไว้แล้ว
เพราะฉะนั้นคุณกริจและอาจารย์ธเนธ

หรือไม่เคยได้ยินชื่อนามสกุลของเขาเลย
ไม่ว่าจะเป็นจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่เอาใจและพากาย

อย่างไรก็แล้วแต่ค่อยติดตามไปทีละขั้น

ใจชื้นเหมือนเบ่งคลอดออกมาเองเลยค่ะคุณผู้ชม

กับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ